บางทีไปทักไปทายใครแล้วก็คุณต้องให้ซุ่มให้เสียงนะ

คือเอาจริงนะตกใจจริงอะ

คือถ้าไม่ตกใจจริงจะไม่อาการอย่างนี้
ไม่มีทางเลยถ้าจะแกล้งแกล้งแบบนี้ไม่ได้
อันนี้คือจริงเลยอันอินเนอร์มาชัดเลยอะ
ถ่ายอยู่พักหนึ่งนะเอานั่งกินอยู่เอาจนจนถุงหมดแล้วเอา

ดอะทำไงอะแกล้งกันพอ
หอมคอแล้วกันเนาะคุณผู้ชม